มาดูข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์หน่อย
เกิดขึ้นในพื้นที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังจากนั้นนะคะเดินออกไปให้อาหารกระต่ายนะคะ
มองไปที่กระต่ายกะจะพูดคุยกับเขาสักหน่อยเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเห็นเขาหงอยซึม
นึกว่าเป็นอะไรแล้วแถมเหลืออยู่แค่สองตัว
แล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนมองไปมองมาเนี่ยค่ะ

พี่เหลือมนอนอยู่ห้องใต้หลังคา

อย่างสุขสบายแล้วอยู่ในท้องก็คือกระต่ายที่หายไปอีกหนึ่งตัว
ส่วนน้องอีกสองตัวที่ซึมคาดว่าน่าจะกลัวงู

เสียใจด้วย น่าจะเห็นภาพภาพหวัดเสียวไปแล้วคือเพื่อนโดนกินไป
ก็เลยหงอยนั่งอยู่นิ่งเนี่ยนะคะสุดท้ายกู้ภัยต้องเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นของนายอำพรสิริมหาอายุห้าสิบเจ็ดปีในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
เขาเจอกระต่ายสองตัวสีขาวเนี่ยนะคะยืนหงอยอยู่ขณะที่เอาอาหารไปให้
พยายามมองหาอีกตัวเพราะเขาบอกว่าเขาเลี้ยงไว้สามตัวมันหายไปไหนอีกหนึ่งตัวเนี่ยนะคะ
ไปเจองูเหลือมอวบอ้วนแอบอยู่ใต้คาในกรงรีบวิ่งหนีค่ะ
แล้วก็โทรให้กู้ภัยเข้ามาช่วยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงใช้เวลาไม่นาน
จับงูเหลือมตัวนี้เอาไว้ได้ความยาวตั้งห้าเมตร
ที่เขานอนนิ่งแบบนี้ไม่ไปไหนเพราะอิ่ม
อิ่มกระต่ายหนึ่งตัวที่อยู่ในท้องเลื้อยหนีไม่ไหวนะคะ
เจ้าหน้าที่นำใส่กระสอบปุ๋ยเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
ยังอยู่ที่ชนบุรีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะกับงูอีกแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปคล้องงูเหลือมทำได้สำเร็จด้วยนะคะ
แต่ว่าจะกว่าจะสำเร็จเขาใช้ความพยายามอย่างมาก
เพราะว่างูเหลือมตัวนี้ดุร้ายอ้าปากพยายามฉกสู้เจ้าหน้าที่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ถามว่าทำไมเพราะเขาท้องแก่กำลังมองหาที่วางไข่
ซ่อนตัวอยู่ในที่ดินว่างเปล่าหลังวัดรังศรีสุธาวาสหรือว่าวัดไร่กล้วยในอำเภอศรีราชานะคะ
เจ้าของที่ดินเขามาเจอเพราะว่ารับจ้างมาปรับหน้าดินเพื่อเตรียมปลูกบ้าน
มาเจองูเหลือมท้องแก่ตัวนี้ซุกอยู่ใต้ขอนไม้
พยายามชูคอไล่ฉกอย่างดุร้ายก่อนที่จะเลื้อยหนีขึ้นไปบนต้นข่อยบริเวณนั้นนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถจับไว้ได้ค่ะ